ไปดูตู้ปันสุกจริงบ้างนะฮะ
เพราะว่าสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งของให้กับคนที่เดือดร้อนจริง
ไปดูหลายพื้นที่ไปดูที่สตูนกันก่อนนะครับ

จัดทำตู้บรรจุอาหาร
สำหรับบุคลากรและญาติของผู้ป่วย
ในช่วงละศีลอดเดือนรอมดรที่บริเวณอาคารผู้ป่วยนอก
โดยใช้ชื่อว่าตู้ปันสุกละศีลอด
ดีจังนี่มีอินทภารำด้วยต้องทานก่อนตอนที่ละสินอด
ใช่ครับในตู้ก็จะมีอาหารหลายอย่าง
เช่นน้ำขิงนะแล้วก็ผลอินทภารำ
น้ำดื่มโจ๊กแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ
แพทย์หญิงวันธนาไสงามผู้มนวยการโรงพยาบาลสตูน
บอกว่าตู้ปันสุกละสินอดจะเปิดให้มาเลือกอาหารสองช่วงครับ
ก็คือช่วงเปิดบวชนะฮะ

ใช่ช่วงนี้เขาจะเรียกว่าทานสโฮกันนะคะ
ตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็อีกช่วงหนึ่ง
คือช่วงละสินอดคือเลยหกโมงครึ่งตอนเย็นไปแล้ว
ใช่นะฮะก็จะเป็นช่วงที่สองในการที่จะเปิดนะครับ
เพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวบางคนอาจจะหาซื้ออาหารไม่ทัน
อีกทั้งบริเวณดังกล่าวตรงนี้ก็จะมี เจลแอลกอฮอล์
เอาไว้ให้ประชาชนได้ใช้บริการนะครับ
ก่อนจะเปิดตู้หยิบอาหาร
เพราะว่าเวลาเราเปิดตู้เราเปิดกันหลายคนใช่ไหม ใช่ค่ะ
จับมือเดียว จุดสัมผัสร่วมนะฮะ อ๋อจุดสัมผัสร่วมไง
แล้วก็มีการตั้งโต๊ะอาหารพร้อมเก้าอี้เว้นระยะห่างไว้ให้นั่งรับประทาน
เพื่อลดความยุ่งยากและก็อำนวยความสะดวก
ในการปฏิบัติศาสนกิจในสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
ไปดูที่กำแพงเพชรนะครับได้มีการจัดตั้งตู้แบ่งปันความสุขหลายจุด
จุดแรกนี้ที่หน้าบริษัทหม่องโจแอนซัพพลายตำบลสะแก้วอำเภอเมืองนะครับ
โดยเจ้าของบริษัทคือนางวิลาวันตั้งตัวดี
ใช้เงินส่วนตัวซื้ออาหารแห้งสารพัดชนิดเลยมาใส่ตู้
เพื่อให้ผู้ที่เดือดร้อนได้นำไปใช้
แต่ว่ามีการจำกัดสิทธิ์หน่อยนะจำกัดชิ้นหน่อย
เอาไปคนละสามชิ้นพอแล้วแต่จะขาดแคลนสิ่งใด
ก็สามารถหยิบไปได้เลยนะครับแต่ว่าสามชิ้นพอนะฮะ
ส่วนจุดที่สองที่หน้าร้านน้อยขายไข่ตำบลนครชุม
โดยในตู้แบ่งปันความสุขนี้ก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งขนมต่าง
อกจากนี้ยังมีเสื้อที่ตัดใหม่นะแล้วก็มีหน้ากากอนามัย
โดยให้หยิบไปได้คนละสามชิ้นเท่านั้นเหมือนกันนะครับ
ซึ่งผู้ที่มารับส่วนใหญ่ก็มีฐานะยากจน
แต่ก็หยิบไปเท่าที่จำเป็นใช้เท่านั้นนะครับ
ไปดูที่อุบลราชธานีกันบ้าง
หลังจากก่อนหน้านี้โอ้โหมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์
พฤติกรรมของคนบางคนที่มาหยิบฉวยเอาสิ่งของไปจากตู้แบ่งปัน
ความสุขในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีไปซะหมดเลยแบบไม่คิดถึงคนอื่น
แต่ว่าวันนี้ปรับเปลี่ยนใหม่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ได้มีการจัดคนมาช่วยดูแลนะครับเพื่อให้คนที่มารับเลือก
จากนั้นคนดูแลเขาก็จะเป็นคนจัดการให้
อยากได้อะไรคุณลุงคุณลุงอยากได้กี่ชิ้น
ชิ้นตามจำกัดใช่ไหมโอเคงั้นเอาไปสามชิ้นนี้นะครับ
เพื่อจะเผื่อแผ่ไปถึงผู้ที่ขาดแคลนคนอื่น
ขณะเดียวกันก็เห็นประชาชนก็เอาสิ่งของเครื่องใช้
มาใส่ในตู้แบ่งปันสุขแล้วก็ได้เขียนข้อความขอบคุณน้ำใจ
ของผู้ที่นำสิ่งของมาเติมไว้ในตู้
สร้างความสุขให้แก่ทั้งผู้ให้และก็ผู้รับ

ใช่ค่ะนี่เราเล่าข่าวมาเนี่ยนะ
ก็มีทั้งชั้นปันสุกตู้ปันสุกมีกล่องปันสุกถูกไหม